ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้าคดีที่นักโทษชายสองคนแหกคุกที่กระบี่หนีไปนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ติดตามไปที่บ้านเพื่อนของหนึ่งในนักโทษชายหนึ่งในสองนะฮะ
ปรากฏว่าไปถึงสองคนนี้พยายามจะหนี
นี่ต้องยิงปืนไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกันนะครับ
นี่ฮะเป็นวินาทีที่ตำรวจต้องยิงเปิดทางไล่กดดันนะ
หลังจากที่สายรายงานว่านักโทษชายสองคนที่หลบหนีแหกคุกกระบี่หนีมาเนี่ย
หนีมาที่นี่มาหาเพื่อนที่บ้านหลังนี้นะครับ
แต่พอเพื่อนของนักโทษชายเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาพยายามหนีเข้าสวนยางฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามครับแล้วก็ยิงเปิดทางไล่สกัดไปเรื่อยนะครับ

สพกระบี่นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมราชธรรมด้วยนะครับ
ปิดล้อมบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านพักในหมู่บ้านทะเลหอย
บ้านควนเขียวตะบนปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ
หลังนี้ครับทุกผู้ชมครับปิดล้อมอยู่สามสิบนาทีนะฮะ
เพราะว่าสายรายงานมาว่านี่คือบ้านเพื่อนของนักโทษชายที่ชื่อว่ามณฑลนะ
คือหลังจากที่หนีมาเนี่ยคาดว่าจะมาที่บ้านเพื่อนหลังนี้หรือเปล่า
แต่เพื่อนของนักโทษชายมณฑลเห็นเจ้าหน้าที่มาหนีเข้าสวนยางฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามไปนะครับนี่ตอนที่เข้าไปตรวจค้นในบ้านนะครับ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับสองคนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในบ้านไม่เจอนักโทษที่หลบหนีมานะครับ
แต่เพื่อนของนักโทษชายสองคนเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยทั้งสองคนมีประวัติอาชญากรรม และมีหมายจับคดีค้างเก่า
เพราะฉะนั้นก็เลยจับซะเลยนะฮะสองคนนี้ก็เลยถูกจับไปนะครับ
สองคนนี้บอกว่านักโทษชายมณฑลไม่ได้แวะมาหาเขาเลยหลังจากที่แหกคุกกระบี่หนีไปนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ ควบคุมตัวสองคนนี้ไปเพราะว่ามีหมายจับคดีครั้งเก่านะฮะ
แต่ก็ปิดล้อมพื้นที่แล้วก็คอยติดตามดูอยู่ในพื้นที่แถวนี้ด้วยนะครับ
ส่วนอีกคนนึงนักโทษชายอานนท์นะครับเชื่อว่าน่าจะหนีไปยังจังหวัดใกล้เคียงแล้วคงไม่อยู่ในพื้นที่กระบี่แล้วนะครับ
ชุดสืบสวนก็กำลังไล่แกะรอยอยู่นะครับ
ล่าสุดสพเมืองกระบี่นะฮะขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสองคนนี้แล้วนะครับ
ในข้อหาหลบหนีระหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาล ได้กระทำโดยแหกที่คุมขัง
นักโทษชายอานนท์เดนมาร์ดอายุสามสิบสองปีกับอีกคนหนึ่งนักโทษชายมณฑลขันสมานอายุสี่สิบเจ็ดปีฮะ นี่ข้อหาล่าสุดที่ได้ไปนะฮะ ค่ะ อืมหน้าตา
เป็นแบบนี้นะคะเพราะยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไล่เรียงลำดับเหตุการณ์การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการปิดล้อมครับ
เพื่อที่จะจับตัวนักโทษชายทั้งสองคนนี้นะคะคือตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจกระบี่จัดกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อีกกว่า ห้าสิบ นาย ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย สอง จุด ในพื้นที่หมู่ เก้า ตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา คาดว่านักโทษชายอานนท์วัย สามสิบสอง ปี กับนักโทษชายมณฑลวัย สี่สิบเจ็ด สองคนนี้ค่ะ น่าจะหลบหนีมาขอความช่วยเหลือที่นี่นะคะ ก็ปิดล้อมตรงนี้ตั้งแต่ตีห้า
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นของนางวิยดาชูอินอายุสี่สิบเอ็ดปีนางวิยดาเป็นน้องสาวของนักโทษชายมณฑลนะคะ
หนึ่งในนักโทษชายที่หลบหนีค่ะเพราะสืบรู้มาว่าอาจจะหนีมาเพื่อมาหลบซ่อนตัวอยู่กับน้องสาวแต่น้องสาวยืนยันว่าเปล่า ไม่ได้มาถ้าติดต่อมาเธอไม่ให้ที่พักพิงแน่
เธอจะประสานให้มอบตัวแน่นอนเธอยืนยันแบบนี้เธอบอกว่าตรวจค้นได้เลยนี่นะคะยืนยันว่านักโทษชายมณฑลไม่ได้มานะคะ
ส่วนการตรวจค้นอีกจุดเป็นบ้านเพื่อนสนิทของนักโทษชายมณฑลค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าเหมือนกัน อีกจุดหนึ่งก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลยนะคะ
พันตำรวจเอกพิษณุอัชนะพรกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่า การเข้าตรวจค้นเป้าหมาย สอง จุดเช้ามืดวันนี้ค่ะ
เพราะว่าชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่านักโทษชายทั้งสองคนนี้ หลบหนีไปที่บขสกระบี่ มีรถตู้มารับตัวด้วยนะคะ
มีรถตู้มารับตัวจากบขส ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ว่ารถตู้คันดังกล่าวเป็นรถตู้โดยสารหรือเป็นรถตู้ของใครหรือเป็นขบวนการมารับ
ชุดสืบสวนมีข้อมูลว่านักโทษชายมณฑลเนี่ยค่ะนั่งรถตู้กลับบ้าน
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาเพื่อไปขอเงินและโทรศัพท์
เพื่อใช้ในการหลบหนี ทีนี้ค่ะการเข้าตรวจค้นบ้านสองหลังวันนี้นะคะ
คือถึงแม้ไม่เจอเบาะแส ถึงแม้ไม่เจอตัวแต่ก็ไปกดดันญาติ
กดดันญาติว่าถ้าเกิดติดต่อกันได้นะถ้าเกิดเขาประสานกันมาเนี่ย
ให้มอบตัวเถอะนะก็ไปคุยกับญาติญาตินะคะ
ก็คาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอปลายพระยาค่ะ
ส่วนนักโทษชายอานนท์เนี่ยนะคะน่าจะแยกกันหนี
ตำรวจก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดคาดว่าหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่เหมือนกัน
น่าจะยังอยู่ในพื้นที่คือก่อนหน้านี้ระหว่างตำรวจภูทรเมืองกระบีกระจายกำลังค้นหาค่ะ
นักโทษชายอานนท์กับนักโทษชายมณฑล ที่แหกคุกตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีพลเมืองดีแจ้งตำรวจไปนะคะว่ามีผู้ชายลักษณะต้องสงสัย
รูปร่างคล้ายกับนักโทษที่หลบหนีที่เป็นข่าว
ใส่เหมือนกางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ เดินอยู่ริมถนนที่กระบี่ค่ะ ครับ
ที่บริเวณใกล้กับสามแยกปลาลังอำเภอเมืองกระบี่
เจ้าหน้าที่ก็ไปไปตรวจสอบนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนไม่ใส่รองเท้าตัดผมเกลียน
นึกว่าใช่ ตำรวจเข้าสกัดจับตรวจค้น ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมเกลียนเหมือนกันแล้วไม่ใส่เสื้อด้วย
มีนักโทษชายคนหนึ่งใส่กางเกงในตัวเดียวตอนโรยตัวลงมาจากกำแพงเรือนจำอะค่ะ
มันคล้ายมาก ไม่ใช่นะคะเป็นชาวบ้านธรรมดานะคะ
เขาบอกกับตำรวจว่ากำลังจะเดินไปมัศยิตกลางที่จังหวัดกระบีอยู่แถวนี้
ตำรวจก็ปล่อยตัวกลับไป
มีข้อมูลว่านักโทษชายทั้งสองรายที่หนีค่ะ
คือจะปีนกำแพงหลบหนีออกจากเรือนจำกระบี่เมื่อช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนด้วยซ้ำ ครับ
แต่นักโทษชายอานนท์หนึ่งในคนที่หลบหนีนะคะ
วางแผนแบบนี้ค่ะ ดื่มน้ำผสมกับผงซักฟอก ยังไงฮะ อ่า
กะว่าป่วยน้ำลายฟูมปากปวดท้อง
ทางเจ้าที่เรือนจำก็ต้องส่งโรงพยาบาล
ก็ส่งโรงพยาบาลกระบีก็คงจะวางแผนหลบหนี
แต่หนีไม่ได้ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้แน่นหนา
สัปดาห์ก่อนวางแผนแบบนั้นแล้วหนีไม่ได้
ก็เลยมาวางแผนอีกรอบแล้วก็หนีคราวนี้ค่ะ
ก็ชวนนักโทษชายมณฑลหนีด้วยกันตอนแรกเหมือนกับจะหนีคนเดียว
วางแผนใหม่ชวนเพื่อนหนีมาด้วย
นักโทษชายอานนท์ถูกจับคดีค้ายาเสพติดนะคะ
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมปีนี้ล่ะค่ะในพื้นที่สภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่
และเคยถูกจับคดียาเสพติดหลายรอบแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
นักโทษชายมณฑลก็ถูกจับคดีค้ายาเสพติดในพื้นที่สภ.ปลายพระยาค่ะ
ก็เป็นนักโทษคดียาเสพติดทั้งสองคน
แสดงว่าไม่ได้มีความคิดที่จะกลับตัวกลับใจเลยนะฮะ
คิดจะแหกคุกตลอดเวลาแล้วก็ออกไปจนได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปดูนะฮะเรื่องของสองคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่นักโทษชายสองคนนี้แหกคุกจากเรือนจำจังหวัดกระบี่นะครับ
เช้าวันที่สามสิบกันยายนสพเมืองกระบี่
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดกระบี่นะครับ
ว่ามีนักโทษหลบหนีออกจากเรือนจำสองคนเป็นผู้ชายนะครับ
ไปตรวจสอบที่เรือนจำเนี่ยมีร่องรอยการหลบหนีอยู่ที่กำแพงด้านหลังเรือนนอนชายนะครับ
มีผ้าห่มของนักโทษสามผืนมัดต่อกันแล้วก็พาดอยู่บนกำแพง
นี่เป็นตอนที่เอาผ้าห่มเนี่ยโยนพาดขึ้นไปแล้วก็โรยตัวลงมานะฮะ
สองคนด้วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เรือนจำให้ข้อมูลบอกว่า ช่วงเวลาประมาณตีสามถึงหกโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้คุมไปตรวจสอบที่ห้องกักโรคที่นักโทษทั้งสองคนเนี่ยกลับมาพัก
เพราะว่าเขาใช้วิธีคือดื่มน้ำผสมยาผงซักพอก เข้าโรงพยาบาลกระบี่ อยู่ที่นั่นหนีไม่ได้ก็ถูกส่งกลับมาที่เรือนจำ
กลับมาถึงที่เรือนจำกระบี่เนี่ยต้องกักตัวก่อนเป็นห้องกักโรคนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจนะฮะเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดนะครับปรากฏว่าทั้งสองคนหายตัวไปนะครับ
พบว่าปีนออกไปบริเวณหน้าต่างของห้องกักโรคนะครับ แล้วก็เดินไปที่บ่อขยะบริเวณด้านหลังเรือนจำ
ใช้ผ้าสามผืนนะฮะเอามาผูกต่อต่อต่อต่อกันนะครับ แล้วก็ปาปลายผ้าให้ขึ้นไปพาดบนรั้วลวดหนามเหนือกำแพงสูงของเรือนจำ
โอ้โห แล้วก็ปีนข้ามกำแพงโรยตัวแล้วก็กระโดดออกไป แล้วก็พากันวิ่งหนี
ไปแบบนี้นี่ฮะก็เลยทำให้ที่ว่าเอ้าทำไมถึงไม่มีโซ่ตรวนเพราะเขาถูกส่งไปโรงพยาบาลพอกลับมาก็อยู่ห้องกักโรคนะฮะ
ก็อาจจะเป็นช่วงของเจ็บป่วยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฉวยโอกาสตรงนี้นะครับหลังเกิดเหตุครับท่านผู้ชมครับ
รวมทั้งบริเวณโดยรอบเรือนจำรัศมีห้าร้อยเมตรนะครับ
เพื่อดูว่านักโทษทั้งสองคนไปถอดโซ่ตรวนทิ้งไว้จุดไหนนะฮะ
แสดงว่าต้องไปถอดทิ้งเอาไว้นะครับตอนนี้ยังหาไม่เจอนะแล้วถอดได้ยังไง
ใช้วิธีการไหนเนี่ยนะครับ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณกำแพงเรือนจำกระบี่นะครับ
บันทึกภาพทั้งสองคนอย่างที่ท่านเห็นนะครับตอนที่ทิ้งตัวลงไปกันนะฮะ
โรยตัวลงไปเนี่ยคนแรกไม่สวมเสื้อใส่กางเกงขาสั้น ปีนลงมาจากกำแพงเรือนจำก่อน
จากนั้นก็มีอีกคนนึงที่สวมกางเกงชั้นในตัวเดียวนะปีนลงมานะครับ
แล้วทั้งสองคนก็พากัน กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะลัดเลาะกำแพงเรือนจำ
ออกไปทางจุดที่เป็นด้านหน้าเรือนจำนะครับแล้วก็หนีหายไปจนถึงขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ
ก็ลงพื้นที่ที่เรือนจำกระบี่นะคะก็ไปดูว่าเอ๊ะพื้นที่เป็นยังไง
การดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นยังไง
กำแพงด้านหลังเรือนจำค่ะ มีความสูงห้าเมตร
มีกระแสไฟฟ้าปล่อยอยู่ มีกระแสไฟฟ้าปล่อยอยู่
เจ้าหน้าที่ยืนยันกับทีมข่าวของเราแบบนี้แต่ ก็มีข้อถกเถียงกัน
เพราะช่วงที่นักโทษชายสองคนหนีคือตีหนึ่งครึ่งครับ
ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์มีแต่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้
นี่นะคะปีนได้ยังไงแต่เจ้าหน้าที่ก็พูดในลักษณะที่ว่า
เหมือนเขาใช้ผ้าผูกต่อต่อต่อต่อเหมือนกับเอาผ้าง้างรั้วลวดหนาม
ลักษณะประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ความชัดเจนรายละเอียดเป็นยังไงนะ แต่ใช้ผ้าพาดผ้าง้างแล้วตัวเองก็มุดลอดออกมา
แล้วปล่อยกระแสไฟอยู่มันก็ต้อง มันเสี่ยงโดนไฟดูดมากนะ แล้วรอดมาได้ยังไง โอ้โห
ปีนหนีออกมาได้ยังไง เนี่ยค่ะ ส่วนตอนกลางวันค่ะ ครับ
ก็จะมีรถมีคนสัญจรไปมานะคะบริเวณตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง
มีศูนย์ราชการมีโรงเรียนมีสำนักงานต่าง
กลางวันมีพ่อค้าแหม่ค้าวินรถจักรยานยนต์ไปตั้งแผงขายของกันเต็มเลยนะคะ
ก็จะมีที่จอดรถรอรับส่งผู้โดยสารอยู่ตรงนั้นทีมข่าวไปคุยกับแม่ค้าร้านไก่ย่าง
และวินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะเขาก็บอกว่าด้วยความที่บริเวณตรงนี้ค่ะ
เป็นศูนย์ราชการพอหลังสองทุ่มคนเงียบเลยครับรถก็น้อยมาก
ช่วงเวลาที่นักโทษปีนกำแพงหลบหนีพื้นที่ด้านนอกไฟส่องสว่างน้อยมากเลยนะคะ
เส้นทางที่นักโทษหลบหนีปีนกำแพงลงมา
พอลงมาถึงพื้นเนี่ยนะเส้นทางที่หนีต่อก็คือ
ถนนที่อยู่ถัดจากถนนหน้าเรือนจำที่ก่อนหน้านั้นเป็นถนนที่นักท่องเที่ยวพลุกพลาด
มีบาเบียเล็กเล็กเปิดติดติดกันแต่ช่วงหลังมันเงียบครับ
ช่วงโควิดสิบเก้าทุกอย่างมันเงียบเลยกลายเป็นว่าแถวนั้นมันเงียบหมดเลย
ก็เลยหนีกันไปเนี่ยค่ะนักโทษชายสองคนนี้
จะไม่มีรถอะไรผ่านไม่มันมีผ่านคือว่ามันน้อยเกินไปน้อยเออ

พวกนี้พวก นิดหน่อย เออ คือถ้าเกิดสมมติว่ามีคนแบบจะเล็ดลอดออกมาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นแทบจะมอง จะมองไม่เห็นเลยก็ไม่สว่างเพราะฉะนั้นจะไม่ส
ว่างก็เห็นอย่างนั้นรางมันไม่
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไงความคิดของผมนะ

มันมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะคงจะ

แถวนั้นฝรั่งฝรั่งจะเดินกันทั้งคืนแหละ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับเรือนจำกระบี่อะค่ะ
เขาก็บอกว่าหลายคนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานาน
ก็เคยชินค่ะถามว่ากังวลไหมมีนักโทษชายหลบหนี
เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
เพราะนักโทษชายหลบหนีจากเรือนจำมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ก็จริงแล้วถามว่าเคยไหมมันก็มีแหละแต่เมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายเนี่ยก็จับกลุ่มได้
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน
นักโทษหนีเนี่ยจับได้ทุกครั้ง
การของเรือนจำนี่ไม่ไม่มีนะ
นานสามสิบปีมาแล้วจึงจะมีสามสิบปีมาแล้ว

ครับใช่ใช่คืออันนี้ครั้งที่สอง

ครับตอนนั้นครั้งแรกเวลามันเป็นแบบนี้ ครั้งแรกก็ นี่มากลางคืนเหมือนกัน แล้วก็ อ่า
ไปสอนอยู่ข้างล่างนู้นปฏิร่างก็จับได้ แต่ถึงถ้าถ้าถ้าต่อไปมันมีเหตุแบบนี้เรากังวลไหม เพราะเราไม่ได้เจอด้วยเหตุการณ์เองเราเลยไม่กังวล เราไม่เห็นด้วยเหตุการณ์คือมัน มันไม่ได้ว่าวิ่งมาตอนกลางวัน
จับตัวประกันในวันนี้เราเราไม่เห็นเหตุการณ์อยู่นั้นเราก็เลยไม่กังวล
แต่ชาวบ้านบางส่วนเขาก็กังวลนะคะ

กว่านี้ได้ไหมเพราะว่าสภาพพื้นที่ของ
เรือนจำจังหวัดกระบี่เป็นเรือนจำขนาดเล็ก
จุผู้ต้องขังได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คน

มากกว่า สองพัน คน แล้วก็
มีสถานศึกษาอยู่ใกล้เรือนจำตั้งสองแห่ง

บ้านเรือนประชาชนเยอะครับเขาก็บอกว่า

พื้นที่อื่นที่มันปลอดภัยกว่านี้ ครับ
ไปคุยกับแม่ของ

หลบหนีไปนะฮะ วันนี้ก็ไป ค่ะ

เอาทางนี้ก่อนนะฮะนางยินดีวันเพชร

นี่คือคุณแม่ของนักโทษชายมณฑลขันสมานนะฮะนี่ฮะ คุณครินก็ไปคุยด้วยนะครับ
นางยินดีบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกชายมากอยากให้ลูกเนี่ยออกมามอบตัว
แล้วก็อย่าต่อสู้เจ้าหน้าที่เลยเพราะกลัวว่าลูกชายจะถูกวิสามัน
ซึ่งเธอยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นนะครับลูกชายไม่เคยติดต่อมาเลยนะฮะ
ไม่ได้มาหาแม่ที่บ้านเลยครับ
แม่เป็นห่วงกังวลมากเพราะว่ากลัวลูกว่ากลัว
ว่าไหนทำไรลูกขนาดนี้ ว่าถ้าว่าแม่บอกแม่บอกว่าหมอบตัวเที่ย ถ้าแม่

ไม่พบ ติดต่อก็ไม่ติดต่อมาเลยใช่ต่อสู้แบบแม่มาบ้านแม่ช่วย ให้ได้ลูกไปมอบตัว แม่ก็จะพาเขาไปมอบตัวไหม พาไปดู สงสารลูกสงสารลูก อยู่ในคุกกันลูกกันได้ออกมาแล้ว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนักโทษชายอานนท์ด้วยนะคะ
ก็ไปเจอพ่อแม่ของนักโทษชายอานนท์นะคะ
พ่อเองก็บอกว่ารู้ข่าวว่าลูกชายหนีออกมาจากเรือนจำพ่อไม่สบายใจมากเครียดมาก
ก่อนหน้านี้ไปเยี่ยมลูกชายหนึ่งครั้งก็พยายามแล้วพยายามพูดให้ลูกกลับตัว
พ่อเนี่ยมีลูกเจ็ดคนนายอานนท์เป็นลูกคนที่ห้า
แล้วเป็นคนเดียวเลยที่สร้างปัญหาอันนี้พ่อพูดเองนะคะ
ก็เลยฝากบอกว่ามอบตัวเถอะ
เมื่อมีโอกาสพ้นโทษออกมาเนี่ยมันก็ยังได้มีอนาคตยังมีโอกาสนะ
แต่ถ้าหนีแบบนี้โอ้โหมันหนีตลอดชีวิตนะ
แล้วถ้าเจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วเนี่ย ข้อหาอะไรมันหนักขึ้นแน่นอนอะ
แล้วก็พ่อเลยฝากบอกเจ้าหน้าที่ว่าก็อย่าใช้กำลังก็แล้วกัน
แต่พ่อก็ฝากบอกไปยังลูกชายว่ามอบตัวเถอะ

แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็มาที่บ้าน

แม่ก็ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ติดต่อมา
เครียดมากนะคะไม่รู้ชะตากรรมลูก
แม่เองก็ป่วยด้วยมีโรคประจำตัว
เลยฝากผ่านสื่อว่ามอบตัวเถอะ
จะหนีไปทำไมเพราะหนีไปยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี

ก็เหมือนอย่างที่ชาวบ้านบอกนะฮะค่ะคือมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง
สุดท้ายก็ถูกจับจนได้ จะถูกจับลักษณะแบบไหนเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ อืมนะคะ